สวัสดีครับ สวัสดีคนที่ยังไม่ได้ดู สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพิ่งจะเปิดมานะครับนี่เราสองคนมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว
แต่ว่าก็จะมีเนื้อหาจากในช่วงแรกมาพูดให้ฟังนะครับ
กับความสำเร็จของทีมไทยกับหนึ่งคะแนน สำหรับการเข้าสู่รอบ สิบสอง ครับ
ก็เดี๋ยวได้ดูไฮไลท์กันอีกทีนึงแต่เดี๋ยวช่วงนี้เรามาพูดคุยกับอีกหนึ่งรายการ
อีกหนึ่งการแข่งขันที่เราจะทำการถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวีนี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับกับการแข่งขันวอลเล็บอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย
แต่ยิงสดมาเลยนะครับจากประเทศออสเตรเลีย
ก่อนไปดูเนี่ยเดี๋ยวต้องไปพูดคุยกับคนคนนี้
เดี๋ยวเขาจะเป็นคอมเมนเตอร์ด้วยเป็นอดีตนักกีฬา
แล้วก็ตอนนี้เป็นผู้ฝึกสอนที่เยาวชนอยู่ของวอเล็กบอลชายหาดหญิงนะครับ
เชิญเลยครับพี่ติ๊กครับกระมวลทิพย์คุณนางครับสวัสดีครับ

มาพร้อมกับลูกวอเล็กบอลวันนี้น่าจะมีการสาธิตอะไรให้เราได้ ดูสนุกขึ้น คือจะตบ

ตบวอลเลย์บอลใช่ไหมครับ หรือว่าตบพวกเรา สองคน จะตบพิธีกร
เดี๋ยวเก้าโมงก็เจอกับพี่ตี้อีกทีหนึ่งนะครับ
Commentator ก็อยู่กับผู้บรรยายด้วยวัน
ก็จะเป็นโปรแกรมของทีมสาวไทย นะครับ

ทีมชายด้วยใช่เอาสาวไทยก่อนแล้วกัน
เพราะสาวไทยจริงถ้าเกิดว่าตามความสามารถ
หรือว่าตามอันดับเนี่ยดูมีลุ้นมากกว่านะครับ
ในการคัดโอลิมปิกแต่ว่างานก็ไม่ได้ง่าย
เพราะว่าต้องเป็นแชมป์เอเชียแต่เคยเป็นถึงรองแชมป์

ส้มเนี่ยความความพิเศษของคู่นี้
แล้วก็ความฟิตในครั้งนี้ความพร้อมในครั้งนี้

แต่ว่ารายการนี้ค่อนข้างจะหนักค่ะ ครับ
เพราะว่ามีทั้งจีน ออสเตรเลีย
ที่เขาเป็นเคยได้แชมป์โอลิมปิก
แต่ของเราก็คือแล้วแต่เกมวันนั้นนะคะ
ว่าความพร้อมมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้

สำหรับคู่เอส้มถึงแม้ว่าจะเป็นทีมความหวังของเรา
ที่จะงัดออกมาเป็นพิเศษในการที่จะสามารถคว้าชัยชนะในครั้งนี้ครับ
คู่นี้เขาค่อนข้างจะลงตัวเพราะว่าเขาเล่นกันมานานครับ
ค่อนข้างที่จะแบบน่าจะกลมกล่อมดีอะค่ะ
เพราะว่าความเข้าใจเขากินนอนอยู่ด้วยกัน
แล้วก็ซ้อมอยู่ด้วยกันคุกคีกันตั้งแต่มัธยม
จนถึงตอนนี้ก็จบถึง ปริญญาโท

ใจ จริงๆจริงๆกีฬาประเภทนี้ใช้ความเข้าใจจริงๆเพราะว่าสมัยพี่ติ๊กเล่น
เล่นรุ่นแรกนี้เล่นตั้งแต่สมัยเอ่อ
ครับ ก็คือเล่นโอ้เล่น สามเจนมายาวใช่ไหมครับ เยอะเยอะ แล้วก็ถึงตั้งแต่ย.
ไปถึง อ้อยกับหมู เหรียญทองเอเชียนเกมเหรียญแรกเลยค่ะ ครับอืม
ประกบมากับทุกคนเลย โอ้โหประกบมากับทุกคนแล้วก็แข่งขันมาหลายปี
นี่คือเห็นได้ชัดเลย

ผิวยังขาวอยู่เลย ว่าแล้ว นั่นไง ไม่ผมบอก
ก่อนเมื่อกี้ก่อนเข้าแล้วว่าเป็นเป็นคนเดียวที่ผมเห็นนะ ตั้งแต่ผมดูมา สังเกต
เพราะปกติคนที่เล่นวอเล็กบอลขอโทษที
คือต้องตากแดดมันต้องผิวต้องมีคล้ำบ้าง
พี่ติ๊กนี่ดูยังขาวอยู่เลย
เออเราดูแล ร่างกาย ไม่ ไม่แปลกครับเพราะว่ามีแต่คนถามว่าใช้ครีมอะไรอะไรยังไง
คือจริงแล้วเราไม่ได้ฟริกว่าจะต้องเป็นยี่ห้อดีหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเราก็ค่อนข้างจะดูแลนิดนึงหมายถึงว่าต้องกินน้ำ เยอะหน่อยครับ ครับ
แล้วก็อ่าหลังจากที่ออกแดดเราก็ต้องมาทาอ่าเหมือน after sun อะไรอย่างเงี้ยค่ะครับ
แล้วก็ ผิวพันธุ์นี่แทบจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ว่าจะต้องไปขัดเนื้อขัดตัว
แต่ว่าเราก็ต้องดูตรงที่ว่าหลังจากที่เราเลิกเลิกซ้อมแต่ละวัน
เราจะต้องทาครีมเยอะหน่อยมากกว่าคนอื่น
แต่ว่าสำหรับบางคนที่ผิวค้ำอยู่แล้วเนี่ยอันนั้นมันอาจจะแก้ลำบากแต่อันนี้
การการรักษาผิวให้ให้อย่างน้อยให้มันไม่ไม่ไม่ดรอปลงไปมากเนี่ย

ดังนั้นอันนี้คืออีกหนึ่งคนนอกเหนือจากการสร้างประวัติศาสตร์สมัยก่อนแล้ว
การดูแลผิวพันธุ์เป็นประวัติศาสตร์ด้วย

ชื่นชมชื่นชมเพราะว่าตอนนี้โอ้โหขนาดเป็นผู้ฝึกสอนแล้วนะ
ยังดูแลร่างกายได้ดีหุ่นยังเหมือนเดิมอยู่เลย
ก็ต้องออกกำลังกายค่ะดีที่สุด
เพราะว่าไม่เคยกินยาหรือว่าวิตามินอะไรเลย
เพราะว่ามันอาจจะมีผลระยะยาว ข้างข้างหน้า ครับ
แต่ว่าเราก็พยายามออกกำลังกายให้ได้มากที่สุด

พูดถึงการออกกำลังกายเอาหน่อยไหม

ผมอยากเรื่องของการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาด
มันเสน่ห์ของมันมันอยู่ตรงไหนฮะ
ก่อนที่จะไปดูเกมในช่วงเวลาเก้าโมง
เสน่ห์ของเขาก็จะเป็นรูปแบบการที่เล่นกันเป็นคู่อยู่แล้ว
ไม่มีโค้ดไม่มีอะไรอย่างนี้มันการแก้เกม
ความตื่นเต้นว่าเราจะต้องแก้เกมพลิกสถานการณ์ยังไงอะไรอย่างนี้
สีสันเรื่องชุดแข่งขันเรื่องคนดูด้วย
เพราะว่าคนดูส่วนมากถ้ายิ่งเป็นออสเตรเลียอะไร
เขาจะต้องมานั่งไม่กางร่มไม่อะไร
เขาก็เฮเล่น ใช่ ใช่ค่ะ อาบ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ สนุก คือดูกัน กลาง แดดนี่แหละครับ คือมัน เป็นการ อาบแดดไปเพราะว่าฝรั่ง เขาชอบ แบบนี้ใช่ไหม ครับ สาธิตหน่อยไหนก็มาแล้วคือผมอยากอยาก อยากจะลองรื้อรื้อฟื้นหน่อยอ่าสมัยก่อนนี่ผมอยู่สนามวอลเลย์บอลเลยนะ อยากเล่น อยากลองดูเหรอ ผมบอกเลยนะตบทีนี่คุณหน้าหงายเลยนะ อ้าวเฮ้ยผมเคยผ่านอย่างนี้มาก่อนผมเคยเก็บลูกวอลเลย์บอลมาก่อนมาลองลองหน่อยมาพี่ทิกสอนผมหน่อยครับ เทคนิคใน การเอาเอา เทคนิคชายหาด เออในในกา ยังไง ยังไง เอา อย่างแรก อย่างแรกก่อน ก็ก็ไม่มีอะไร มาก
ในการอ่านเกมเวลาลูกจะมารับเสิร์ฟรับเสิร์ฟสมมติรับเสิร์ฟ

ก็คล้ายๆรับแบบคล้ายๆสไตล์ indoor เหมือนกันเลยค่ะ
สมมติ อันนี้อันนี้เหมือนคนนั่งแล้วเหนื่อยอะไรเงี้ย เบสิกไหม อันนั้นเหนื่อยมาก
ก็ไม่มีอะไรมากก็คือก็ให้ยืนให้สบายแล้วก็ย่อเล็กน้อย
ไม่ต้องถึงกับว่าถ่ายน้ำหนักไปที่ตูดหรือว่าที่
พื้นเนี่ยมันไม่ใช่พื้นยางอย่างนี้เป็นพื้นทรายเนี่ยแต่การยืนรับเนี่ย

เหมือนกันเลยค่ะ เพียงแต่ว่าการเคลื่อนที่เราจะใช้แค่ครึ่งครึ่งฝ่าเท้า ครับ
เราก็จะทิ้งน้ำหนักไว้ที่ หน้าขา ไม่ไม่ หน้าขา
ไม่เข่าค่ะถ้าเข่าแล้วมันจะเจ็บทันที เลย อ๋อ

ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าขาเราจะต้องแข็งแรงเวลาเราเล่นเวทอย่างเงี้ยมันก็ต้อง มีหน้า
แล้วเมื่อวันก่อนคุณปรบัตรบอกว่านักกีฬาวอเล็กบอลชายหาดขาใหญ่

เฮ้เห็นไหม เฮ้ย เออ

มันจริงดูเหมือนอินดอร์น่าจะสู้กันเยอะกว่า
แต่อันนี้ผมเห็นการโต้แล้วก็การการรับเสิร์ฟกันค่อนข้างทำได้ดี
การสื่อสารตรงนี้มันมีสัญญาณมืออะไรอย่างนี้

คือแต่ละคู่บางทีแต่ถ้ามาตรฐานเลยจะเป็นหนึ่งกับสอง

ใช่แต่ ว่า วันนั้น อธิบายไปแล้วแต่ว่า ในในในภาษาถ้าเกิดว่าจะสื่อสาร อ่า
สมมุติว่าหนึ่งกับสองเนี่ยต่างฝ่ายต่างรู้แล้ว
สำหรับพี่ถ้าเกิดสื่อสารกับเพื่อนสื่อสารยังไง

สองถ้าเป็นภาษาสากลเนี่ยมันรู้ตรงกันอยู่แล้ว ใช่

ก็อย่างเช่นอย่างสมมุติว่าพี่จะบุกกับคนนี้ใช่ไหมคะ
แล้วพี่จะไปบล็อกถ้าพี่บล็อกตรง
พี่ก็จะบอกเพื่อนให้คนที่รับหลังก็จะเป็นหนึ่ง

ใช่ แต่ถ้าพี่ทำสัญญาณอย่างเงี้ยนิ้วสองนิ้วก็คือ
คนบล็อกจะต้องไปบล็อกฉีก
แล้วก็คนรับก็จะต้องแทน

งั้นเดี๋ยวมันจะไม่รู้กันจะมั่ว
จริงวันนี้เดี๋ยวพี่ติ๊กจะได้อ่านสัญญาณมือจากจากทั้งเอส้ม ครับ
หมดแล้วเพราะว่าผมว่าน่าจะมีภาษามือที่คือสองคนก็ต้องรู้กันด้วย
ถ้างั้นขอทิ้งท้ายนิดหน่อยบอกคุณผู้ชมหน่อยครับว่าวันนี้จะได้ดูวอเล็กบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย

ก็วันนี้ก็ขอร่วมประชาชนทั่วของคนไทยนะคะ

คือไปทั้งหมดสี่คู่
ดูว่าน้องเขาจะเข้ารอบถึงรอบไหน
แล้วก็อยากให้เหมือนแบบสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับวงการ
เพราะว่าเป็นการไปเก็บคะแนนเพื่อสะสมไปโอลิมปิกด้วยค่ะ
ก็ต้องฝากน้องๆ เป็นแรงกำลังใจด้วยค่ะ ค่ะ ครับ ครับ

เดี๋ยวพี่ติ๊กก็จะอยู่เป็นผู้บรรยายด้วยเกมนี้นะครับ
ช่วงนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ เชิญเลยครับเดี๋ยวให้พักผ่อนก่อนนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ